คุณผู้ชมครับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนั้นมีส่วนสำคัญนะครับ
ในการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน
ขณะเดียวกันก็ช่วยให้ผู้ประกอบการร้านค้าทงฟ้าประชารัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ซึ่งร้านค้าทงฟ้าประชาบรัฐหลายแห่งได้เรียนรู้
แล้วก็มีการทำบัญชีตลอดจนเสียภาษีอย่างถูกต้อง
แล้วก็ช่วยให้ร้านค้าเหล่านี้มีรายได้ที่มั่นคงในอนาคต
ติดตามเรื่องดีเหล่านี้ได้ในรายงานของเรา
ร้านค้าแห่งนี้ชื่อร้านน้องการ์ตูน
ตั้งอยู่บริเวณหมู่บ้านเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่
จากเดิมที่เป็นร้านขายของชำร้านเล็ก
แต่เมื่อมีโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
และได้เข้าร่วมเป็นร้านค้าทงฟ้าประชารัฐ
รองรับการซื้อสินค้าของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจนสามารถขยายร้านได้
โดยสินค้าที่นำมาจำหน่ายเป็นสินค้าราคาถูก
ที่สำคัญได้เรียนรู้การบริหารจัดการทางการเงินได้ดี

ผมก็ทำเป็นร้านเล็กขายพวกของเล่นกับขนมเด็กนะครับ
แล้วพอดีโครงการนี้มันเขาก็มีประกาศทางสื่อออนไลน์เนอะ
ก็ได้เข้าไปปรึกษาทาง อะไรของสรรพากรครับ
ว่ามันจะต้องเสียภาษีหรือว่าเสียอะไรเพิ่มไหมแบบไหน

เข้าใจมันก็คุ้มนะจากยอดขายที่เราจะได้
ภาษีเราก็จะหักจากเขาเรียกว่าอะไรจากยอดขาย
จากค่าใช้จ่ายทุกอย่างเสร็จแล้ว

เราก็ต้องไปหักจากจุดนั้น
หนึ่งในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐที่บอกว่า
การขายสินค้าราคาแพงให้กับลูกค้า
ไม่ใช่ทางออกที่จะทำให้ร้านค้ามีกำไร
แต่การบริหารจัดการต้นทุนการจัดทำบัญชี

เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับร้านค้า
สมมุติว่ายอดภาษีเราแสนหนึ่ง
เขาบอกจะต้องจ่ายถึงหมื่นสองหมื่น
ความจริงไม่ใช่ครับความจริงไม่ใช่
ภาษีที่จะต้องจ่ายเนี่ยจะอยู่จะอยู่ที่บินของเรา
ว่าเรามีบินซื้อบินขายถูกต้องไหม
ถ้าเรามีภาษีซื้อเนี่ยถูกต้องยอด
ในการที่เราจะต้องชำระภาษีต่อเดือนไม่สูงเลยครับ
น้อยมาก เว้นแต่ว่าเรายัง มีความเข้าใจที่ผิดอยู่
ว่าจะต้องเสียเยอะเสียเยอะแล้วก็ซื้อของมา
ในรูปแบบที่เขาให้บินที่ใช้งาน
ใช้ในการหักไม่ได้

ร้านค้าที่มียอดขายเพิ่มสูงขึ้น

ก็ต้องมีการเสียภาษีตามกฎหมาย

ซึ่งแต่ละร้านเสียภาษีไม่เท่ากัน

ดังนั้นจึงต้องประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ที่ถูกต้องกับประชาชน
ผู้ประกอบการร้านธงฟ้าประชารัฐ
ก็ อยากจะให้ วางใจว่า
กรมสรรพากรเนี่ยนะคะก็ยินดีที่จะเคียงคู่ไปกับท่าน
ในเรื่องของการที่จะให้ความรู้

ไม่ว่าความรู้ในเรื่องของทางบัญชี
แล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายที่ท่านจะได้สิทธิประโยชน์

วันนี้ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหลายแห่งเติบโตขึ้น
จากร้านค้าเล็กขยายเป็นร้านค้าที่ใหญ่ขึ้น
ที่ธนาคารกรุงไทยได้ติดตั้งและอบรมวิธีการใช้
ทำให้สามารถเข้าถึงผู้มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง